ทีนี้คุณผู้ชมค่ะวิกฤตการเมืองตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่ายังหาทางออกไม่เจอนะคะ
แต่ว่าถ้าไปดูสมการที่สำคัญเนี่ยตัวแปรสำคัญเลย ครับ
หลักเมื่อวานนี้อาจารย์สุภาพคลี่ขจายได้พูดไปแล้ว
นั่นก็คือหนึ่งต้องยอมรับความจริงสองต้องมีความจริงใจนะคะ
และสิ่งสำคัญในการที่จะจริงใจนั่นก็คือ
กฎหมายรัฐธรรมนูลสองฉบับที่มีการผ่านวาระแรกไปแล้ว
หลังจากนี้จะยังไงต่อวิธีการขั้นตอนต่างจะเป็นอย่างไร
ติดตามการวิเคราะห์เพิ่มเติมจากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายเชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณปุ้ยครับคุณบุ๊คครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สถานการณ์นอกสภาก็ยังร้อนอยู่
แต่ว่าอยากจะพูดเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ อยากจะบอกไปถึงกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งหลายว่า
ถึงแม้ว่ารัฐธรรมนูญ ฉบับที่เสนอโดยไอรอ ฉบับที่เรียกว่าฉบับประชาชนจะตีตก
ไม่รับหลักการในวาระแรก ก็อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งถอดใจครับ
อย่าเพิ่งคิดว่าการแก้รัฐมนูลเป็นไปไม่ได้
อย่างน้อย สองฉบับที่เป็นร่างของรัฐบาลและร่างของพรรคร่วมฝ่ายค้าน
ก็ได้รับการ รับหลักการนำไปสู่ การดำเนินการต่อ
อันนี้ก็ต้องยอมรับว่า ถ้าไม่มีแรงกดดันจากภายนอก
ไม่มีการเรียกร้อง จากกลุ่มผู้ชุมนุม การแก้รัฐธรรมนูญเดินทางมาไม่ถึงวันนี้หรอกครับ
ถึงแม้ว่าท่าทีของรัฐบาลของพรรคร่วมรัฐบาล
จะมีท่าทีว่า ไม่ขัดข้องที่จะแก้รัฐมนูล
มีหน้าที่ว่า จะเข้ามาแก้รัฐมนูลตามเงื่อนไข
ตามข้อตกลง แต่ว่าท่าทีเหล่านั้นเอาแน่ไม่ได้
ว่าจะเริ่มต้นเมื่อไหร่ ยังมีอาการยึกยัก
ยังมีอาการที่เรียกว่า ไม่แสดงความจริงใจที่จะแก้รัฐธรรมนูญ
แต่ว่าเมื่อถูกสถานการณ์ปิดล้อมเรียกร้อง ในที่สุด
การแก้รัฐมนูลก็เดินหน้าได้แล้วครับ
เอาเป็นว่าถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น
การแก้รัฐมนูล เดินหน้าไปได้ถึงจุดหมายแน่นอนช้าหน่อย
ฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นขั้นตอนที่รัฐสภาที่จะเดินหน้าต่อ
จากนี้ไปก็คือการตั้งกรรมธิการวิสามัญ สี่สิบห้า คนสสสามสิบคน สวสิบห้าคน
การตั้งกรรมธิการก็คือมาดูว่า หลักการ ของ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญสองฉบับ
ระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลซึ่งก็ตรงกันคือแก้มาตราสองห้า
แล้วนำไปสู่ให้เกิดสสร แล้วให้สสรมาร่างรัฐธรรมนูญใหม่
ยกเว้นหมวดหนึ่งหมวดสองไม่แตะต้อง
ฉะนั้นเมื่อหลักการตรงกันถามว่าที่ต่างกันต่างกันตรงไหนครับ
ต่างกันตรงที่มา ของสสร ที่มาของสสรเนี่ย จะต่างกันตรงที่ว่า
ฝ่ายรัฐบาล เสนอว่าให้เลือกมาหนึ่งร้อยห้าสิบอีกห้าสิบคนนั้นเนี่ยเป็นการสรรหาหรือเลือกทางอ้อม มาอีกห้าสิบคน
มีกลุ่มนั้นกลุ่มนี้แล้วก็มีกลุ่มเยาวชน

แต่ฝ่ายของพรรคฝ่ายค้านร่วม เขามองว่า ทั้งหมดเนี่ยสสรที่จะมีทั้งหมดสองร้อยคน
ต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชนก็ไม่เป็นไรครับ
ก็ไปนั่งคุยกันว่า แบบไหนดีกว่าแบบไหนข้อดีข้อเสีย
ไปนั่งคุยกันในชั้นกรรมาธิการ
ไปนั่งคุยกันในชั้นกรรมธิการ
แล้วผลผลึกออกมายังไงค่อยนำเข้ามาในสภาอีกรอบนึง
คนที่ เห็นว่าร่างของไอลอ ดี และก็มีประโยชน์ในบางจุด
เรื่องที่มาของสสรก็ดีเรื่องอะไรก็ตามแต่
คนที่ไม่เห็นด้วย เขาก็สามารถแปรยติได้
คือส่งไปถึงกรรมธิการว่า ผมขอแปรยติว่า
เรื่องนี้ผมไม่เห็นด้วยผมเสนออย่างนี้นะครับ
เรื่องนี้ผมไม่เห็นด้วยผมเสนออย่างนี้นะครับ
นั่นเขาเรียกว่า เสนอคำแปรยติเข้าไป
พอถึงเวลา คณะกรรมธิการเขาจะเชิญคนที่เสนอคำแปลยตินี่แหละ
ไปพูดคุยกัน มาซักมาถามว่าไหนลองเสนอความเห็นสิ
ว่าเหตุผลของคุณเนี่ยมันดียังไง
ผู้เสนอคำแปรยติก็เสนออย่างนั้นเสนออย่างนี้
อธิบายเหตุอธิบายผลแล้วกรรมธิการเขาจะ เขาจะตกลงกันว่า
เห็นด้วยไหม กับข้อเสนอที่แปรยติมา
ถ้าไม่เห็นด้วยคำแปรยตินั้นก็ตกไป
แต่คนแปรยติเขาก็บอกว่า ถึงเขาแพ้ในชั้นกรรมธิการ
เขาขอไป เอาเหตุผลเนี่ยไปพูดคุยกันอีกทีหนึ่งในสภาใหญ่

สองอันนั้นนะครับที่เขาเรียกว่าสงวนคำแปรยติ

ผมยอมแพ้ในชั้นกรรมธิการผมสู้ไม่ได้
เสียงไม่พอเดี๋ยวผมขอไปพูดในสภาใหญ่
เผื่อว่าในสภาใหญ่จะฟังผมแล้วเนี่ยยกมือให้ผม

ฉะนั้นจะเห็นว่าการแก้รัฐมนูญมาถึงจุดที่ยังปรับได้เปลี่ยนได้
แล้วก็ควรจะภูมิใจด้วยว่า ผู้ชุมนุมเรียกร้องอย่างไรก็ไม่สูญเปล่า
อย่าไปคิดว่าเมื่อร่างของฉบับประชาชนร่างไอลอไม่ได้นำมาสู่การรับหลักการแล้วเนี่ย

อย่างน้อยเอาเป็นว่าการตั้งสสรขึ้นมา
แล้วสิ่งที่คุณต้องการให้สสรร่างรัฐธรรมนูญยังไง
ไว้อีกขั้นตอนหนึ่งยังมีเวลาครับ
เพราะเราไม่รู้ว่าสสรใครบ้างจะมาเป็นสสร
ถึงเวลานั้นกลุ่มผู้ชุมนุมที่เรียกร้องทั้งหลาย
แล้วก็ไปร่างอยู่ในฉบับของไอลอว์ก็เอาไปเสนอกับสสรได้นี่ครับ
สสรเขาก็คงต้องเปิดกว้าง ว่า ข้อดีข้อเสียของแต่ละมาตราเป็นยังไง
ทั้งหมดนี้ เอามาเล่าให้ฟังเพื่อที่จะให้กลุ่มผู้ชุมนุมทั้งหลาย
ก็อย่าเพิ่งคิดว่าอันนี้ ถูกทอดทิ้งร่างของสสรร่างของไอลอไม่ได้รับการดูดำดูแดง
ร่างของประชาชนไม่ได้รับการตอบรับ
มันยังมีจังหวะเวลาอีกครับ
คือในช่วงของการตั้งสสรแล้วไปว่ากันตรงนั้น
วันนั้นพอมีสสรเราไม่รู้ว่ารัฐบาลนี้จะยังอยู่หรือไม่
คนของฝ่ายค้านคนของรัฐบาลใครก็ไม่รู้
สสรที่เลือกเข้ามาหนึ่งร้อยห้าสิบคนหรือสองร้อยคนเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้
เอาไว้ชั้นหนึ่งก่อนนี่ทั้งหมดนี้เพื่อจะบอกว่า เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญขอให้นับหนึ่ง
ตอนนี้นับหนึ่งได้แล้วก็เหลือแต่ว่า ให้ระวัง
สิ่งที่คุณจตุพรพูดเนี่ยผมคิดว่าเป็นประเด็นใหญ่ เหมือนกัน
คุณจตุพรบอกว่าดูท่วงท่าสถานการณ์ขณะนี้แล้วเนี่ย
มันจะเพิ่มดีกรีความเข้มข้นมากขึ้น
เมื่อมีเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้น
ฝ่ายภาครัฐก็จะใช้ความรุนแรงไม่ใช่ใช้ใช้กฎหมายที่เข้มข้นขึ้น
อาจจะประกาศพรบฉุกเฉินเพิ่มเติม

มันจะนำไปสู่การฉีกรัฐมนูลอีกครั้งหนึ่ง

กระบวนการแก้รัฐมนูลที่เดินหน้าไปแล้วถึงไหนก็ไม่รู้
เก็บฉากปิดจอม้วนเสือกลับบ้านเจ๊งหมดครับ
นี่คือคำเตือนจากคุณจตุพรน่าสนใจครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

เป็นข้อมูลที่เราต้องให้ความสำคัญนะ
ให้ความสนใจด้วยเกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอน
และวิธีการต่างต่อไปหลังจากนี้นะฮะ
ค่ะทิ้งท้ายไว้ของคุณจตุพรนะฮะ

ประเทศไทยจะเป็นประเทศที่ใช้รัฐธรรมนูล